คุณผู้ชมคะดูความคิดเห็นที่ส่งผ่านมาทางหน้าจอนะคะ ผ่านทางไลน์
ความคิดเห็นก็แบ่งออกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายนี่แหละค่ะ
บางคนบอกว่าอยากให้ยกเลิกไปเลยเกี่ยวกับการใช้บริการรถตู้
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วก็นำมาซึ่งความสูญเสีย
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าบางพื้นที่ไม่มีรถทัวร์ให้บริการอย่างภาคกลาง
สุพรรณบุรีไปอ่างทองยังจำเป็นต้องใช้บริการรถตู้อยู่นะคะ
ทีนี้มาดูความคิดเห็นของทางด้านนักวิชาการค่ะ
ก็เห็นว่ารถตู้ไม่เหมาะที่จะวิ่งรับส่งผู้โดยสารในระยะทางไกลนะคะ
แม้ว่าทางกระทรวงคมนาคมก็มีนโยบายว่าจะยกเลิกรถตู้
สำหรับวิ่งโดยสารภายในระยะเวลา สาม ปี
แต่ทีนี้ช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่าน สาม ปีนี้แหละค่ะ
ต้องหามาตรการในการที่จะนำมาปรับใช้นะคะ
ไปติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณทิตภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
ถ้าเอารถตู้มาแล้วใช้การ
มาดัดแปลงสภาพนะฮะก็คือเพิ่มที่นั่งเพิ่มถังแก๊สเข้าไปเนี่ย

ที่จะเอามาบรรทุกโดยเฉพาะวิ่งทางไกลๆ
บ้านเราเนี่ยไม่ควรเอารถมาใช้ผิดประเภทในลักษณะนี้

ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถ
นระบุด้วยว่ารถตู้ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
เหมาะกับการวิ่งระยะสั้น วิ่งไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น
หากจะวิ่งในระยะยาวที่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป
ต้องเป็นรถบัสหรือมินิบัส
แม้กระทรวงคมนาคมจะมีนโยบายยกเลิกรถตู้
สำหรับวิ่งโดยสารภายใน สาม ปี
แต่ช่วงระยะเปลี่ยนผ่านนี้ก็มีข้อเสนอว่า
รัฐบาลควรทบทวนโครงสร้างประกอบการ

เพื่อดูความเคลื่อนไหวของผู้ขับขี่
ในช่วงเปลี่ยนผ่านนอกจากเราทบทวนเรื่องโครงสร้างประกอบการ
ปรับให้ให้รายย่อยลดลงแล้วเนี่ย

เอากระบวนการติดตามกำกับเข้าไปเข้มเลย
เพื่อจะดีเทคว่าหรือตรวจสอบว่าคนคนนี้
ชั่วโมงการทำงานเกินไหมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
หรือว่าเครื่องล็อกความเร็วครับ

จะไม่ใช้รถตู้เพื่อการโดยสารสาธารณะ
เนื่องจากประเทศเหล่านี้มีข้อกฎหมายที่เข้มแข็ง

อีกทั้งยังมีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อม
มีรถไฟเข้าถึงทุกเส้นทางทั่วประเทศ
เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุน้อยกว่า
มีข้อกำหนดว่าการวิ่งรถตู้ในเขตเมือง
จะต้องมีผู้โดยสารไม่เกิน แปด คน

ห้ามนำรถดัดแปลงมาวิ่งบนท้องถนน

ให้อยู่ในสภาพเดิมทันที

ซึ่งเป็นประเทศผลิตรถตู้ส่งออกรายใหญ่ของโลก

ขณะที่รถตู้โดยสารจะเป็นรถตู้ส่วนบุคคล

ส่วนรถตู้ส่วนบุคคลแบบมินิแวนห้ามนั่งเกิน ห้า คน

ดัดแปลงรถโดยไม่ผ่านการอนุญาตเด็ดขาด

ใช้รับส่งผู้พิการและผู้สูงอายุในระยะทางที่สั้น
ต่างจากประเทศไทยที่ปล่อยให้รถดัดแปลง
นำมาเป็นรถตู้โดยสารที่ใช้วิ่งได้ตั้งแต่ ศูนย์ กิโลเมตร
ไปจนถึง สามร้อย กิโลเมตร
ข้อมูลจากมูลนิธิผู้บริโภคระบุว่า

เกิดอุบัติเหตุกับรถตู้โดยสารสาธารณะสูงสุด
เฉลี่ยร้อยละ สามสิบจุดหก ของรถสาธารณะทั้งหมดค่ะ
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ หกร้อยสามสิบแปด คน

หรือว่าเทียบเท่าเฉลี่ย หก ศพต่อเดือนค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน